การณ์นี้ได้ไหมคะต้องบอกว่าเป็นวินาทีรอดตายของน้านงน้านงที่เป็นเพื่อนนโย่งอะค่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยค่ะแกหยิบขวดน้ำมาผิดทานเข้าไปค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหหวิดดับคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าขวดที่ใส่นั้นนะคะเป็นน้ำยาล้างเครื่องเงินนะคะ
หามส่งโรงพยาบาลด่วนเลยตอนนั้นแล้วก็ล้างท้องโอ้โหเป็นข่าวคึกโคมเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะเจอน้านงแล้วนี่ ใช่นะคะ แล้วนี่
ก็เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าวินาทีนั้นเนี่ย
เป็นวินาทีเฉียดตายของจริงเลยพอไปถึงโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลไม่มียาต้านนะคะที่จะใช้ต้านน้ำยาล้างเครื่องเงิน
ต้องรอจากอีกโรงพยาบาลนึงเข้าใจไหมอารมณ์แบบโอ้โห
ไปนั่งรอไปรออยู่ตรงนั้นแล้วยังไม่มียาต้านนะคุณผู้ชม
ซึ่งก็ต้องนอนรอความเป็นความตายเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะซึ่งทางคุณหมอนะคะ
ยังบอกด้วยนะคะว่าน้ำยาล้างเครื่องเงินเนี่ยมันมีสารสายไนท์มันเป็นอันตรายนะคะ
แล้วก็อันตรายจากสายไนท์สามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยค่ะ
ส่วนตัวนะคะเชื่อว่าเป็นเพราะว่าผลบุญที่เคยทำมาค่ะ
แล้วก็ตัวเองเป็นสิทธิ์มีครูเชื่อว่าพ่อแก่เนี่ย
ปกป้องคุ้มครองให้รอดตายอย่างปฏิหารเลยล่ะค่ะ
เรามีครูบาอาจารย์มีพ่อแก่เป็นที่นับถืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไหว้พระไหว้พ่อแก่ไหว้อะไรอยู่ตลอด
ก็อาจจะเป็นบุญที่เราเคยสะสมมาอะไรนี่แหละอาจจะช่วยเหลือเราได้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้ำยาล้างแล้วใช้ขัดเอาใช้ซื้อผ้ามาขัดเอา
เวลากินน้ำกินอะไรก็หลอนหมดแล้วแบบเวลาจะกินน้ำอะไรก็ต้องระวังคอยระวังอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ต้องฝากผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านด้วยนะ บางทีเขาก็จะมีน้ำยาล้างเครื่องเงินเอาไว้ทำความสะอาดของเขานะคะ ต้องแยกออกมาเลยนะคะ ต้องแบบไม่ไม่ไม่ใกล้กับที่เราใช้ดื่มกันจริง ๆ ด้วย ใช่ต้องแยกมาบางคนเนี่ยเอาน้ำอะไรก็ไม่รู้ไปแช่ในตู้เย็นบางคนเขาไม่รู้อยู่บ้านกันหลายคน บางดื่มอันตรายนะ ใช่ ลองใส่ขวดแล้วไม่เขียนเอาไว้ไง